พี่ พี่มีอะไรพี่

ไม่ กูไม่เคยแคร์

อยู่เปล่าแค่ห้าล้านเอง

เด็กแค่เนี้ยเห็นไหมอายุเท่าไหร่เราอะ

ไม่มี แล้ว

ที่ว่าอาจจะพูดอะไรพลั้งป

สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเรา

ที่เมื่อวานนี้ได้ดูกันแบบ

กันเยอะเหลือเกินนะครับ
ตัวของหนุ่มแว่นเจ้าของรถยนต์ที่ถูกคู่

ต่อว่าต่อขาน

ครัวภรรยาหรือว่าเหตุการณ์

ซึ่งหน้ามีคนที่ไปฟ้องกอง

ที่อยู่ในคลิป ที่ชนกันบนถนนอักษะเนี่ย นอกจากออกมาเปิด
เผยเรื่องราวต่างในวันที่เขาเจอเหตุการณ์เขาอัดคลิป
นะครับ มีคนไปตามสืบค้นไล่ย้อนหลัง พบว่าเออเคยโพสต์ภาพ
ตัวเองขับรถ แล้วก็ดื่ม น้ำต้มใบกระท่อมดื่มเบียร์อะไร
พวกนี้ไปด้วยอีก เรียกว่า โอ้โหมันไปไกลฮะไปไกลถึงขั้น
ที่ว่าเมื่อวานนี้ตอนค่ำสภ.พุทธมณฑลนครปฐม ได้เรียก
ให้นายรัชตะหรือว่านุ่มแว่นที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาพบที่
สถานีตำรวจเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา ชาวบ้านที่ทราบข่าวมากัน
เต็มเลย มากันแบบโอ้โห จนเรียกว่า ออกจากโรงพักไม่ได้อะสำหรับหนุ่ม
แว่นคนนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าห้ามกันไม่ได้เจรจากันไม่ได้จะเกิด
อะไรขึ้นหรือเปล่าจนดึกก็เริ่มทยอยทยอยอะไรกันกลับไป เกิด
อะไรขึ้น หลังจากมีกรณีของคลิปคลิปนี้ นี่คือสิ่งที่ต้องคุย
กันนะครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นอนว่าเรื่องของอุบัติเหตุ
ตามที่อยู่ในคลิป เรื่อง อาการป่วย ตามที่คุณแม่คุณพ่อของ
หนุ่มคนนี้บอกว่าลูกชายเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วไม่ได้กิน
อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่ออกมาแถลง
ยกมือไหว้ขอโทษสังคมพร้อมกับลูกชายเนี่ยนะครับ คุณแม่ก็บอก
คุณแม่บอกว่า เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคือช่วงเช้ายี่สิบสามตุลาคม
คือเมื่อวานนี้ทางบ้านเนี่ยเขาได้เตรียมของจะไปวัดกันคือ
เตรียมกันจนดึกอะก่อนถึงเช้ายี่สิบสามตุลาคมลูกชายไม่ได้กินยา
แก้โรคซึมเศร้า ซึ่งเป็นอยู่ในประเภทควบคุมตัวเองไม่ได้
เมื่อมีความเครียดแล้วก็ขับรถออกไปพอเกิดเหตุ ก็เลยมี
ความไม่เข้าใจกับการขับรถของคนไทยจนเกิดอาการโมโหขึ้น
มาและควบคุมการแสดงอารมณ์ไม่ได้ ส่วนนายรัชตะหรือว่าหนุ่ม
แว่นขอโทษสังคมนะครับบอกว่าตัวเองป่วยจริงและเสียใจ
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่าตัวเองไม่ได้
กินยาระงับอาการไว้จริง แต่เราคงต้องคุยกันเยอะแล้วครับ
โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการเสพข่าวสารและการตาม

คนไทยด้วยนะครับว่าเออตกลงแล้วเราควรจะเอากันระดับไหน
ไงดีนะครับวันนี้ถามตรงนะครับเรามีแขกรับเชิญสองท่านนะ
นะครับท่านหนึ่งก็คือแพทย์หญิงดุษฎีจึงศิรกุลวิทย์ท่านเป็นผู้
อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรมสุขภาพ
จิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับทนายรณ
รงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมใน
ต้องสืบค้นกันเยอะแล้ว โอ้โหคลิปนี้ เอาทนายก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวคุณหมอผมคงต้องรบกวนสอบถามกันเยอะทีเดียว
ถ้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามปรากฏในคลิป
เอาอุบัติเหตุก่อนครับใครผิดใครถูก
คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
มันก็เกิดขึ้นได้ทุกคนครับทีนี้จะผิดจะถูกยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ
จะต้องดูประเด็นว่าใครมาเลนปกติ
ถ้ายูเทิร์นจะต้องดูรถที่วิ่งมาตรงก่อน ครับ
ถ้ารถที่วิ่งมาตรงพ้นไปแล้วถึงจะยูเทิร์นได้
เพราะฉะนั้นกฎหมายจึงบอกว่าคนที่กำลังกลับรถต้องใช้ความระมัดระวัง
รถกระบะส่งของเข้ามาทางเอกทางตรง
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอุบัติเหตุที่ว่าเฉียวกันชนหน้ากันป้ายทะเบียนหลุด
ถ้าเอาอย่างนี้จริงเนี่ยก็คือ ก็คือรถของหนุ่มรัชตะหนุ่มแว่น รถที่ยูเทิร์น
เพราะว่าเป็นฝ่ายยูเทิร์น โอ้แต่พอเกิดเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่น่าเชื่อนะ ใช่ครับ
แค่รถเฉียวกันแค่นี้ มันไปไกลเลย
ไปจากคลิปที่มีกรณีปัญหากันเกิดขึ้นบนถนน
จริงแล้วเนี่ยนะครับแค่รถเฉียวกันเนี่ยเอาตามพรบจราจรทางบกนะครับ
ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายนี่ปรับแค่ห้าร้อยนะ

ประมาทฝ่ายเดียวหรือประมาทร่วมเดี๋ยวตำรวจมาชี้อีกทีหนึ่ง
ว่าชนตำแหน่งไหนพิสูจน์หลักฐานมาชี้อีกทีว่าชนตำแหน่งไหนบ้าง

ก็รอตำรวจมาชี้จุดถูกผิดเท่านั้นเอง
อันนี้คือตามกฎหมายที่ปลอดภัยที่สุด

อุบัติเหตุเนี่ยไม่มีใครตั้งใจชน
อุบัติเหตุคือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา ใช้ความระมัดระวังแล้วแต่ยังไม่เพียงพอ ครับ อืมแต่มันสืบเนื่องสืบเนื่องไปก็อย่างที่เราทุกคนทราบข่าวกันอยู่แล้ว
เกิดขึ้นจนมาถึงณวันนี้นะคือมันก็มีเหตุการณ์หลายช่วง
หลายขั้นหลายตอนต่างกรรมต่างวาระเป็นช่วงมานับจากอุบัติเหตุ
ตรงนั้นที่เดียวที่ถนนอักษะเนี่ย พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นเนี่ย คนไทยเองก็รู้สึก กังวลดีกว่านะกังวลว่าถ้า
เกิดน้องเขามีอาการอย่างที่คุณพ่อคุณแม่บอกจริงเนี่ย เราจะ
สามารถรู้ได้อย่างไร ว่าคนคนนั้นเขาอยู่ในช่วงภาวะแบบไหน
เอาภาพกว้างภาพกว้างถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เรารู้ได้ไหมครับ
ว่าคนที่มาแสดงอารมณ์ใส่เราแบบนี้ เขาปกติด้วยภาวะ
ปกติหรือไม่ปกติยังไง อย่างกรณีที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะเอ่อ ครับ
โดยภาพรวมที่คนทั่วไปมองเห็นจะเห็นว่าจริงๆตัวตัวชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เขาอยู่ในภาวะที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ละถ้าสังเกตในการพูดวนหรือเดินไปนะ ดังนั้นจึง
จริงเป็นของที่ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ

ผมดูผมก็ยังดูเลยบอกเฮ้ยเต็มหรือเปล่าวะ แต่หมอจะไม่ได้พูดถึงว่า
ค่ะหมอจะไม่ได้พูดถึงว่าเป็นป่วยหรือไม่ป่วยเพียงแต่ว่า
หมายถึงว่าเขาอยู่ในสภาวะที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ซึ่งจริงคนทั่วไปปกติก็จะมีช่วงบางช่วงเวลาเหมือนกัน
ที่เรามีความรู้สึกแรงๆมีอารมณ์รุนแรง

จะคุมตัวเองไม่ไหวเหมือนกันอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะซึ่ง บนถนนพุทธมณฑลสายสี่นะตรงนั้นคือคุณหมอกำลังจะบอก
ว่าถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ความจริงแล้วเราจะสามารถแยกได้ว่าบุคคลที่เราเจอเนี่ยเป็นอารมณ์โมโหปกติหรือไม่ปกติอย่างเงี้ยฮะ
หรือว่าเราจะมองออกพอมองออกได้ไหม
จริงโดยประสบการณ์ของแต่ละคนที่เจอคนที่โกรธโมโหมา
ก็จะรู้ว่าแบบนี้โมโหน้อยหรือโมโหมาก
ในกรณีที่เรารู้สึกว่านี่โมโหมากกว่าปกติแล้ว
จริงก็เป็นของที่เป็นเครื่องเตือนแล้ว

แต่ถ้ารู้ว่าการแสดงอารมณ์ของเขามากเกินกว่าปกติ
แล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัย

อย่างอย่างนี้เรามองออกไหมว่า
เขาจะต้องมีอะไรที่มากกว่าอารมณ์โมโหปกติ

คนทั่วไปดูก็จะพอสังเกตออกว่า
จริงอาจจะมีบางอย่างที่ ดูมากกว่าปกติ
ด่าคนนู้นด่าคนนี้

คืออันนี้มันดูแล้วมันน่าจะเกินกว่า
คำตอบของหมอคือจริงแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ใช่ไหม
เกินกว่าโมโหบุคคลซึ่งหน้าที่เรามีกรณีด้วย

แต่ไปพูดถึงคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
มันก็จะดูแปลกไม่เหมือนคนทั่วไปก็คุยกัน

มันน่าจะไม่ปกติ นี่คือคนทั่วไปมองนะ อืม ครับ แต่ที
นี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถเอากรณีเหล่านี้ มาเป็นสิ่งที่จะมาพูดหรือจะมาอ้างใน
ทางคดีความได้ไหม ทนาย โอ้ผมแปลกใจมากเลยนะทันทีที่มีคลิปนี้ออกมา

เฮ้ยอาการป่วยเหรอ

แล้วอาการป่วยทำไมต้องไปเกิดกับคนมีฐานะดีทุกครั้งเลย
อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งคำถามตลอดนะ
แล้วทีนี้เราก็ยังมองอย่างหนึ่งว่า

ต่อให้มียารักษากำลังกินยา
แก้อาการทางประสาทอะไรเขาอยู่เนี่ย

เขามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนไหม

ที่พูดแบบนั้นที่แสดงกริยาแบบนั้น

มันไม่ได้ดูนะว่าคุณต้องไปรักษาหรือเปล่า
มันดูแค่ว่าวันนั้นที่คุณกระทำความผิดทางกฎหมาย
คุณมีอาการควบคุมสติสัมปัชญะได้ครบถ้วนไหม

ยังจะเอาเงินมาโชว์บอกผมมีบ้านหรูห้าล้าน

ผมว่าคนไม่ปกติคนบ้าไม่น่าพูดได้

เมื่อเขายังมีอาการสติสัมปชัญญะครบถ้วน
ผมมองว่าเขาไม่ได้วิกลจริตทางกฎหมาย

ซึ่งคือโทษถ้าเป็นตรงอุบัติเหตุจริงเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก มันไม่เท่าไหร่หรอก
แต่มันจะมีเรื่องของดูหมินซึ่งหน้าใช่ไหม
อันนี้ดูหมินคนไทยประชาชนโดยทั่วไปที่ตำรวจเขาเรียกมาแล้ว
แต่มีคนไปฟ้องเรื่องหมินเบื้องสูงเนี่ยอันนี้อันนี้มันจะหนักเอา ครับ
แต่จะจริงหรือไม่จริงจะมีสิ่งที่ยืนยันได้ยืนยันไม่ได้
ก็ต้องรอที่ตำรวจเข้าไปพิสูจน์
คือ วิธีการ วิธีการพิสูจน์ ก็ต้องให้หมอให้ หมอจิตเวช มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ทางโรงพยาบาลทางสถาบัน อืมครับ
แต่ทีนี้ถ้าผมดูจากการแถลงเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะฮะคุณหมอ ดุษฎี
คุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าลูกชายป่วยเป็นซึมเศร้า
คุณแม่แถลงที่วันนี้มีคลิปออกมาที่แถลงพร้อมกับลูกชายขอโทษสังคมเนี่ย
คุณแม่ก็ยืนยันว่าลูกชายเป็นซึมเศร้า
แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเวลาเราเกิดเหตุต่างแล้วเราเห็นข่าว
มีการทะเลาะวิวาดกันยับไม่ได้ยับยั้งชั่งใจจะมีอาการทางจิตประสาท
มันต่างกันไหมอาการทางจิตประสาท กับอาการทางป่วยซึมเศร้า
ถ้าพูดถึงโรคนะคะ เวลาที่เราพูดถึงโรคจิต พูดถึงโรค ครับ
จะหมายถึงคนที่การรับรู้ความจริงมันบิดเบือนไปละ

นี่คือ คนที่ไม่รับรู้ไม่รับรู้โลกความตามความเป็นจริงละ ครับ อืม
เช่นก็อาจจะมีอาการหูแว่วมีประสาทหลอนมีอาการหลงผิด
ส่วนกลุ่มที่เป็นโรคซึมเศร้าจะอยู่ในกลุ่ม โรคด้านอารมณ์
ซึ่งถ้าเป็นคำโบราณเนี่ยจะเรียกโรคในกลุ่มโรคประสาท
ถ้าเป็นคำโบราณ เวลาคำโบราณเนี่ยเรียกโรคจิตประสาทเนี่ย ครับ

โรคจิตคือกลุ่มที่หลุดออกจากโลกความเป็นจริง
ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าคือโรคในกลุ่มโรคอารมณ์นะคะ
ซึ่งอาการหลักๆสองอันของโรคซึมเศร้าคือ
อันแรกคือจะมีอารมณ์เศร้า แบบหดหูสิ้นหวังไม่มีความสุข

ไม่อยากจะทำกิจกรรมที่เคยทำแล้วมีความสุข
อันนี้คืออาการหลักๆสองอันของโรคซึมเศร้า
แต่อาการซึมเศร้าก็จะมีมีอาการร่วมอื่นๆมาด้วยนะคะ
โดยหลักก็จะมีอาการทางร่างกาย มีอาการด้านความคิดครับ
มีอาการด้านด้านอารมณ์เมื่อครู่ที่พูดไปนะคะ
อาการด้านร่างกายเนี่ยเราจะเห็นคนซึมเศร้าที่ถ้า
ถ้ามีอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยจะมีทั้งอาการเบื่ออาหาร
นอนไม่หลับนะคะ รวมถึงบางคนนี้น้ำหนักตัวลดได้เลย
หรือบางคนจะจะทานอาหารเก่งกว่าปกติ
บางคนบางคนนอนน้อยทานน้อยบางคนนอนมากทานมาก
อาการด้านความคิดเนี่ยที่คุณที่พูดถึงเรื่องอาการเรื่องความคิดอยากตาย
ครู่สักสักครู่ คือถ้าซึมเศร้าเราจะเคยได้ยินข่าวอ่า
รมควันในรถยนต์เพื่อฆ่าตัวตาย
ซึ่งซึ่งก็แปลว่ามันมีเขามีความคิดอยากตาย
แขวนคอตาย อันนี้คือทางความคิดทางอารมณ์ซึมเศร้า ใช่ค่ะ
เขามีความคิดอยากตายแล้วทำให้นำมาสู่พฤติกรรมอยากตายนะคะ
อาการเรื่องความคิดเนี่ยนอกจากเรื่องความคิดอยากตาย
จริงจะมีความคิดอย่างอื่นเช่นจะมองโลกในแง่ร้าย อืม
จะมีปัญหาเรื่องสมาธิทำให้บางทีจะเหมือนหลงๆลืมๆนะคะ
อาการด้านอารมณ์เมื่อครูพูดแล้วก็จะเป็นเศร้าหดหู่
แต่อาการเรื่องอารมณ์ในในเคสซึมเศร้าโดยเฉพาะยิ่งในวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ตอนต้น
อาจจะมีหงุดหงิดง่ายเข้ามาด้วยได้
คือเศร้าเนี่ยแต่เป็นเศร้าแบบหงุดหงิด โมโห

ไม่ใช่บางคนไม่ได้เศร้าแบบนั่งจม
แต่จริงข้างในไม่มีความสุขนะคะ ไม่มีความสุขแต่ว่าเวลาไม่มีความสุขแล้วแสดงออกเป็นหงุดหงิด
หงุดหงิดง่ายโกรธง่าย เศร้าแล้วปรี๊ดได้ไหม

ส่วนอันสุดท้ายคืออาการในกลุ่มพฤติกรรม ครับ
ไม่ค่อยอยากยุ่งสูงสิงกับใคร ครับ
ซึ่งรวมไปถึงพฤติกรรมฆ่าตัวตายที่คุณภาคภูมิพูดเมื่อครู่ ครับ น่ากลัวจัง

พฤติกรรมมันก็มีได้สำหรับซึมเศร้า
ถ้ามันจะแสดงออกมาลักษณะแบบปรี๊ดเกรี้ยวกราดโวยวายอะไรพวกนี้

อันตรายต่อการ ขับรถไหม
ถ้าถามหมอหมอคิดว่าอะไรก็ตามที่มีผลต่อความสามารถในการตัดสินใจ

จะดื่มเหล้า ใช้สารเสพติด อืม
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีผลใช่ไหมคะ
ทีนี้ตัวโรคจิตเวทเป็นอันตรายต่อการขับรถไหม

ไปส่งผลต่อความความสามารถในการตัดสินใจของเขาไหม
ถ้าหากว่าเขารับการรักษาอย่างต่อเนื่องดี
ทานยาสม่ำเสมออาการเป็นปกติ
เขาก็สามารถใช้ชีวิตอย่างคนอื่นปกติได้ทั่วไป
เพราะฉะนั้นตัวนั้นแปลว่าโรคจิตเวชไม่ได้มาส่งผลต่อการตัดสินใจ
แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษา
หรือมีช่วงมีอาการเยอะแล้วไม่ได้รับการดูแลต่อเนื่อง

แล้วมันส่งผลต่อการตัดสินใจก็อาจจะแสดงอาการอย่างนั้นได้
แต่มันก็ไม่ได้ต่างกับมันทำนองเดียวกันก็เหมือนคนที่

มันก็ความสามารถในการตัดสินใจลดลงเหมือนกัน
แต่ความจริงมันต้องย้อนไปตั้งแต่ตอนสอบใบขับขี่
นะคือถ้าคนที่เขารู้ว่าเขาเป็นจริงอย่างนี้
สอบไม่ได้นะเงื่อนไขการสอบใบขับขี่กฎหมายเขียนไว้เลยว่า
ถ้ามีเป็นบุคคลวิกลจริตเขาไม่ออกใบขับขี่ให้
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าอาการที่เขาป่วยเนี่ยมันเข้าวิกลจริตหรือยัง
แต่วิกลจริตทางกฎหมายคือไม่มีสติรับรู้อย่างที่อาจารย์หมอพูดว่ากลุ่มแรก
ที่ไม่อยู่ในโลกความเป็นจริง ค่ะ ที่ไม่อยู่ในโลกความเป็นจริง แต่อันเนี้ยยังขับรถไปศูนย์ได้นะ
แต่ของพวกนี้มันไม่เห็นโดยอาการไงใช่ไหมต่อให้เป็นใช่ไหม
ตอนไปสอบใบขับขี่เขาอาการเขาไม่ได้ปรากฏ
เขามาขับรถทุกวันทุกวันทุกวันเขาก็ไม่ได้มีอาการให้เห็น
จนมารู้ตอนที่มันเกิดเหตุแล้วมันก็
อย่าว่า แต่เขาเลยนะ คะอย่าว่าแต่เขาเลยนะคะ จริง ๆ แล้วโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ปึ้งขึ้นมา
หนึ่งในสี่ของประชากรจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคจิตเวชอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต
แม้กระทั่งเราเองซึ่งตอนนี้ใบขับขี่ก็อาจจะผ่านอนาคต

ซึ่งในตอนนั้นเราเองก็คงไม่อยากถูกตัดสิทธิ์ใบขับขี่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่าโรคจิตเวชควรเป็นเหตุในการที่จะไม่ให้ใบ ครับ
ขับขี่เลยไหมโดยส่วนตัวหมอคิดว่าเราไม่ควรจำกัดสิทธิ์ของของคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคพวกนี้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องดูเป็นก
ณีไปว่ามีประวัติของการขับขี่แล้วเกิดปัญหามากน้อยแค่ไหนซึ่งอันนี้ไม่ใช่ ทำไมเวลามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วคนชอบอ้างว่ามันเป็นจิตเวชอะ

อย่างกรณีในอดีตมีแบบโมโหมากแล้วก็เหยียบรถบนฟุตบาทชนคนตายคาที่เลย

ที่จะทำให้สุดท้ายสังคมมองว่าถ้ามีอะไรแปลกหรือรุนแรง
แปลว่าต้องป่วยด้วยโรคจิตเวชซึ่งจริงๆไม่เป็นธรรมกับเขาเลย

ในกรณีที่ก่อเหตุการณ์ความรุนแรงหรือกรณีที่เป็นคดีความ
นะคะ ถ้าเทียบระหว่างคนปกติกับคนไข้จิตเวชเนี่ย
สถิติของคนปกติเนี่ยมากกว่า
เพียงแต่ของคนไข้จิตเวชเมื่อเกิดเหตุปั๊บมักจะเป็นข่าว
ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าในการกรณีเวลาเกิดเหตุในแต่ละครั้งเนี่ย
ลักษณะเหตุการณ์หรือความเรื่องเนื้อเรื่องที่ออกมา
เนี่ยมันอาจจะมีความแปลกกว่าเหตุการณ์ที่คนปกติก่อเหตุ อืม
แรงจูงใจมันอาจจะแตกต่างกันครับ
มันดูมีมี story ของมันที่ดูต่างไปจากคนปกติ
แล้วก็ทำให้เป็นเป็นข่าวคราวหรือเป็นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ทั้งที่จริงถ้าโดยนับความชุกนะคะหมายถึงว่า
จำร้อยละของถ้าเทียบคนสองกลุ่มเนี่ย
คนไข้จิตเวชไม่ได้มากกว่าคนทั่วไป
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า มาคุยกันต่อ
เพราะผมว่าเรื่องนี้มันทำให้เราต้องคุยกันว่า
แล้ว คนที่ดูเรื่องนี้ ต่อต่อต่อต่อต่อต่อจนไปถึงหน้าโรงพักก็ตาม
นะฮะหรือแม้แต่คนที่โพสต์ต้นทางเองก็ด้วยซ้ำนะ

เดี๋ยวเรากำลังตรวจสอบให้อยู่นะครับ
ว่าตกลงคดีของหนุ่มแว่นหัวร้อน
กับหนุ่มที่ขับรถกระบะส่งของเนี่ย
เรื่องของคดีความของทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างไรกันบ้าง

แต่ว่าตอนนี้คุยกับคุณหมอดุษฎีกับทนายรณรงค์ต่อนะฮะ ครับ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย
สิ่งที่ปฏิกิริยาของผู้คนไปต่อไปต่อไปต่อกันเนี่ยฮะ
คุณหมอมองว่า มันเกินไปไหมมันเยอะเกินไปไหมหรือว่ามันยังไง
หรือจุดพอดีมันควรจะอยู่ตรงไหน
มันก็สะท้อน ผลของการเสพสื่อโซเชียลของคนไทยเรา
ผมขออนุญาตคุณหมอนิดเดียว ขออนุญาตทนายด้วย ค่ะ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับเดี๋ยวดูเรื่องคดีก่อนนะครับ
ท่านพันธบทเอกชัดปันธการคล้ายคลึงนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม

ท่านครับในส่วนคดีที่เกิดขึ้นกรณีของหนุ่มแว่น

ตอนนี้คดีอยู่ที่สพพุทธมนตรใช่ไหมครับ ครับตอนนี้ฮะเนื่องจากคดีนี้เราต้องรวบรวมพยานหลัก ฐานเพิ่มเติมนะครับ ครับ
เราต้องมีการผัดฟ้องนะครับ เนื่องจากมันเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับแล้วขออำนาจจากทางศาลแขวงนครปฐมนะครับ ครับ ครับ
ว่าอาจจะต้องมีการดูรายละเอียดด้วยนะครับว่านะครับผู้ต้องหาเนี่ยป่วยเป็นโรคจิตซึมเศร้าไหมนะครับแล้วก็จะต้องมาดูเอกสารตรงนี้ส่วนในเรื่องการที่เราแจ้งไปเนี่ยมันก็จะมีมาตราสามเก้าหนึ่งนะฮะ ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ได้ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตราย แก่กายและจิตใครับครับครับ จเนี่ยต้องระวังโทษเนี่ยฮะ
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับใน กรณีที่เขาผลักอกนะฮะกับอีกกรณีหนึ่งคือที่ดูหมิ่นนะครับซึ่งหน้าตรงนี้เราทำไปสองกรณีแต่ว่าจะต้องมารวบรวมเอกสารแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนนี้ก็ขออนุญาต ครับอ่าครับ
อำนาจศาลแขวงนครปฐม ครับ
ผมก็คือตอนนี้หนุ่มแว่นเนี่ยคือเรื่องของ
ผลักอกกับเรื่องของดูหมินซึ่งหน้าที่ว่าพูดจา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

เหตุบนถนนนะครับ เขาตกลงกันได้มีประกันนะครับมีประกันและตรงนั้นไม่มีปัญหาเรื่องนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องโซเชียลที่
ประชาชนติดตามกันค่อนข้างมากนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็มากันที่โรงพัก หลายหลายคน
ครับแล้วตกลงตอนนี้หนุ่มแว่นยังอยู่ที่สพ พุทธมน
ทนไหม ยังอยู่ที่โรงพัก ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนผัดผัดฟ้องครับผัดฟ้องครับผมเราไม่ไม่ไม่ได้ควบคุมนะครับเป็นการผัดฟ้องเพราะเขามารับแจ้งข้อกล่าวหา
คือให้กลับบ้านไปแล้วหรือว่ายังไงฮะหรือว่า ครับครับผมตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนในการตรวจของทางการแพทย์นะครับ แล้วก็อยู่ในขั้นตอนในการผัดฟ้องนะครับ
เขามาพบตำรวจเมื่อวานนี้ที่สพพุทธมนตรตอนทุ่มหนึ่ง
จนจนถึงณขณะนี้เนี่ยยังรอการนำตัวไปฟ้องอยู่
แต่ว่าตอนนี้เขายังอยู่กับตำรวจหรือว่าเขากลับบ้านไปแล้วครับท่านรอง
ก็ตอนนี้ให้ให้ตรวจสอบทางการแพทย์อยู่ครับผม

ใช่ครับให้คุณพ่อคุณแม่พาพาตรวจสอบทางการแพทย์ว่าเป็นโรคซึมเศร้าจริงไหม

ก็ต้องเดี๋ยวก็คงอยู่อยู่ที่พนักงานสอบสวนตอนนี้ขออนุญาตเอาไว้ในสำนวนครับ

แล้วเห็นมีคนไปยื่นฟ้องทางกองปราบเกี่ยวกับการหมิ
ตรงนั้นยังยังไม่ไม่ไม่ไม่ทราบครับเดี๋ยวคงต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับผม คดีเรา
ทางนี้เราจะเราจะดำเนินการด้วยไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ

เลยจึงต้องขออนุญาตผัดฟ้องไงฮะ

จะกำชับเรื่องนี้อย่างดีครับไม่ต้องห่วงครับผม
ให้ท่านสบายใจเพราะว่าเป็นที่สนใจของประชาชนนะครับผม
ส่วนหนุ่มกระบะไม่มีอะไรใช่ไหมครับขดงคดีเขา เขามามา ไม่มีครับครับผม
เขามาแจ้งความอะไรเพิ่มเติมกับกับคู่กรณีเขาไหมฮะ
ยังครับยังครับอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการอยู่ครับผมครับ
ท่านรองมีอะไรฝากบอกถึงประชาชนที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้ไหมครับ
เฉพาะ ที่เมื่อ วาน ไปกันที่ สถานีตำรวจเยอะๆเลยอะ ก็ ดู ข่าวสารก็ดู

ต่างคราวนี้มันก็เฮกันไปเยอะนะครับก็

ส่วนในเรื่องการที่ว่าน้อง
ครับ ทีนี้ถ้า หนุ่มแว่นคนนี้เขาอาจรำเนิน
การเรียบร้อยตามขั้นตอนตำรวจพาไปให้คุณหมอตรวจสอบ
เสร็จไปส่งฟ้องเรียบร้อย ถ้า เสร็จสิ้นจะกลับบ้านอะไรพวกนี้เนี่ย
เราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะไรเขาไหมฮะ
ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับตรงนี้นะครับผมว่า
ไม่น่ามีอะไรประชาชนก็คงน่าจะเข้าใจครับผม ครับผม ครับ

ตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลตามขั้นตอนของตำรวจอยู่ใช่ไหมครับ

ถ้าตามที่ฟังจากตำรวจเนี่ย ก็พอจะ คาดได้ว่าก็คงจะอยู่กับตำรวจนั่นแหละนะคันนี้
แต่ตำรวจคงยังไม่อยากบอกว่าอยู่ที่ไหนยังไง นะเพราะว่าโอ้โหเมื่อวานไปที่สภ.ครับ พุทธมณฑลเยอะเหลือเกิน จริงๆก็บอกได้นะ
จริงก็บอกได้นะ นี่ก็มันก็เป็นสิทธิ์ที่น่าจะได้รู้แต่ว่าถ้า เกรงว่าจะตามกันไปอีกหรือเปล่าทนาย

รอแพทย์รอขั้นตอนทางการแพทย์ก่อนไปก่อนไปฟ้อง

ไม่รู้อาจจะมีการพิจารณาข้อหาอื่นอยู่หรือเปล่า
อาจจะไม่ใช่แค่ข้อหาระหุโทษหรือเปล่า
ครับเพราะเท่าที่ฟังจากตำรวจตอนนี้ก็คือไปผลักอก
หนึ่งข้อหาใช่ไหม ผลักอกนั่นมันก็ระหุโทษ
เป็นความผิดลหุโทษที่จ่ายค่าปรับที่โรงพักก็กลับบ้านได้
หมินซึ่งหน้าก็จ่ายค่าปรับที่โรงพักก็กลับบ้านได้
แต่ที่เอาไปสอบสวนเพิ่มเนี่ยไม่รู้ว่ากำลังพิจารณาข้อหาอื่นหรือเปล่า

ครับคุณหมอดุษฎีฮะต่อเมื่อสักครู่นี้
คิดว่าบางคนนะมันคงไม่ใช่คนไทยทุกคนหรอก
หลายคนที่เขาก็มองว่าเออบางทีติดตามกันเยอะเกินไป
แล้วก็ไปช้อนชัยตามไล่ตามตรวจสอบกันเยอะเกินไปมันก็มีเนี่ย
คุณหมอคิดว่า บางส่วนเราตามกันเยอะเกินไปหรือเปล่า
จริงๆตัวเนี้ย ครอบครัวเขาก็ก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นยัง ไงใช่ไหมคะ ครับอืม
แล้วก็ครอบครัวเท่าเท่ากับว่าครอบครัวอยากให้สังคมรับรู้ว่าเขามีความเจ็บป่วยยังไงรักษายังไงอยู่
จริงถ้าถามหมอหมอคิดว่าเราควรจะรู้รับรู้เพียงเท่าที่สังคมอยาก

ในกรณีนี้ที่เหลือนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาที่เขาจะเปิดเผยมากน้อยแค่ไหน
เป็นสิทธิ์ส่วนของเขาแล้วเราไม่ใช่คู่กรณีที่ไปเกี่ยวข้องเลย
นั้นตรงนี้มันกำลังสะท้อนว่าในการเสพสื่อของคนไทยเรา
จริง ๆ แล้วเราเราเราเสพแล้วเรามี ก้าวเข้าไปอยู่ในเรื่องของคนอื่นเนี่ย
มากกว่าขอบเขตที่เราควรจะไป
อย่างเช่นพอเราเห็นข่าวนี้ปุ๊บเราอยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เราก็ไปไล่ค้นค้นค้นดูจนเจอพฤติกรรมต่างของเขา
เพราะจริงต้องเรียนว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้น
เราไม่ได้มีหน้าที่ในการไปตรวจสอบความจริง
แล้วเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกรณีพิพาทของเขาสองคนนั้น

แต่การการเข้าไปเข้าไปสืบค้นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นตัวสะท้อนพฤติการของการเสพสื่อของคนไทยเองนะ
แต่ถ้าเขาพยายามที่จะอยากจะหาหลักฐานมาบอกล่ะว่าคนคนนี้ที่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
อาจจะไม่ใช่น้องคนนี้ก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นในทุกกรณีเนี่ย
ความจริงแล้วเขาเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงเขาถึงมาก่อเหตุในขณะนี้แบบนี้
อันนี้ได้ไหม
มันก็เป็นการแฉเขา คือต้องต้อง ต้องถามเขาว่าเขาผิดขนาดนั้นเลยหรือเปล่าในทางกฎหมายได้ไหม
ต้องถามเขาในมุมนี้ก่อนนะแล้วก็ในมุมหนึ่งการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายไม่ใช่การเสียบประชาน
มันคือการเดินเอาหลักฐานที่มีไปพบตำรวจ แล้วให้ตำรวจทำอย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือสอบสวน
แล้วแจ้งข้อเก่าหาตามที่เขากระทำความผิด
แต่การที่สื่อหรือว่าสื่อโซเชียลเนี่ยที่เป็นใครก็ไม่รู้แหละทุกคนสามารถเป็นสื่อโซเชียลได้เนี่ย
ไปตัดสินเขาแล้วเมื่อวานพยายามจะเข้าไปทำร้ายเขา จะด้วยทางวาจาหรือทางร่างกายก็ตาม
วาจาเมื่อวานมีการตะโกนด่าทอแม่เขา กับแฟนเขาซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยด้วยซ้ำ ตอนที่เดินออกมาจากโรงพัก
เพราะว่าสองคนที่เขาไม่ได้รับรู้ด้วยเลย มันไม่ถูกต้องมันเป็นการละเมิดสิทธิ์เขาในมุมหนึ่ง
มันละเมิดสิทธิ์ตั้งแต่ถ้าเอาตามกฎหมายเลยเนี่ย มันละเมิดตั้งแต่คุณเอาภาพเขาไปลงใน Facebook แล้ว อ่า
อันนี้คือภาพไหน ภาพที่เขาแสดงอาการแบบนั้น โพสต์ต้นทางเลยนะโพสต์ต้นทางเลยเห รอ
นั่นคือคู่กรณี ที่เป็นคนขับรถกระบะส่งของ ครับ ถูกต้อง

เป็นความผิดเรื่องของการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไง
หรือเป็นการละเมิดสิทธิ์ในเสรีภาพในชื่อเสียงของเขาเกียรติคุณของเขา
เพราะคนเข้ามาดูคนก็จะโจมตีเขา เขาก็มีสิทธิ์ดำเนินคดี ปกป้องศักดิ์ศรีของเขาได้ในมุมหนึ่งนะเออครับ

ผมว่าตรงนี้นะคนไทยยังไม่ได้ตระหนักตรงนี้มากนะ
เรื่องพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้แน่นอนว่า

หลักฐานของเราเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้น

เราไม่มีสิทธิ์เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่น
เพราะมันทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติคุณ
คนที่เขาถูกเผยแพร่เขามีสิทธิ์ฟ้องร้องได้แล้วในกรณีนี้
ถ้าพบว่าเขาป่วยจิตเวชมีพรบสุขภาพจิตคุ้มครองเขาอีก
ห้ามเผยแพร่ข้อมูลเลย สำหรับคนป่วย
เพราะงั้นที่กำลังทำทำกันอยู่นี่คือการละเมิดต่อกฎหมายทั้งสิ้น

โดยเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นจากคนที่ไปที่พื้นที่ของโรงพัก

เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงอยากจะไปแบบนั้นนะครับ

คดีที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
แล้วก็มีเรื่องราวให้คุยกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ

เมื่อวานนี้มีผู้ที่เดินทางไปที่สพพุทธมนตร

ตอนที่รู้ว่าตำรวจได้เรียกตัวหนุ่มคนนี้
มารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจนะครับ

เราเรียกว่าลุงวุฒิก็แล้วกันนะครับ

จะลองสอบถามหน่อยนะครับว่าเมื่อวานนี้

ครับเมื่อวานนี้ไปที่สพพุทธมนตรด้วยใช่ไหมครับ
ผมไปที่สอนอธรรมศาลาเพื่อจะไปแจ้งคดี
หมินพระบรมเดชานุภาพครับ
ไม่ได้ไปในกรณีที่ว่าเขาไปมุงกันครับ

ไปแจ้งความแต่ว่าตำรวจเขาไม่ได้รับแจ้งครับ
เพราะว่าเหตุมันเกิดอยู่ที่พุทธมนตรสายสี่ไม่ใช่

เป็นพุทธมนตรสายสี่ตรงนั้นใช่ครับ
แล้วได้ย้อนกลับมาแจ้งอีกไหมฮะ ก็ พอ

ว่าทำไมเขาต้องเอาเบื้องสูง มาด่า

เนี่ยแม่เขารับรับตัวหนุ่มแว่นไปแล้วครับ

แล้วผมก็ ไปที่สนพุทธมนตรพอผมเห็นคนเยอะผมก็กลับ
ผมคือไอ้เรื่องด่าคนไทยเนี่ยครับผมก็เคือง
แต่ว่าผมก็คิดว่า มันคนไทยทุกคน

ยังไงเขาก็รับไม่ได้แต่ผมก็ยังพอพอพอที่ว่าครับ
ยังไม่เคืองเท่าไหร่แต่ที่ผมเคืองที่สุดคือ
เขาเอาเรื่องสถาบันเบื้องสูงมาด่ามาดูถูกในที่สาธารณะ
มันเป็น เหตุที่ไม่ บังควรศักดิ์ศรีของคน ไทย อ่า ครับครับ เอาละครับ
ครับก็พอจะทราบเหตุผลแล้วแสดงว่าผู้คนที่ไปกันที่นั่นเนี่ย
มีเรื่องของเหตุผลตามที่ได้ฟังในคลิปอยู่ก็เลยเดินทางไปกันนะครับ
ใช่ครับของผมไม่ได้ดูที่คลิปหนึ่งนะครับผมดูที่คลิปสอง
คลิปที่เขา ดูถูก ดูถูกนายกกับ ดูถูกพระเจ้าแผ่นดินของเรา อ่าครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับยังไงเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ พอดีเวลาช่วงสุดท้ายของเรา
เหลือน้อยจริงนะฮะแต่ว่ามันก็พอจะมองเห็นภาพนะ
ทนายรณรงค์หรือว่าคุณหมอนะครับว่า คือมันมีอะไรที่มันเป็นรายละเอียด
ปลีกย่อยอยู่ในเรื่องนี้แบบเยอะจริง ครับ นะขอต่อเรื่องนี้หน่อย
ครับเรื่องของโพสต์ของการโพสต์ทนายในช่วงท้ายเนี่ยมีอะไรอยากฝากเตือนคนไทยไหม
เวลาเกิดเหตุเราถ่ายคลิปหลักฐานของเรา แต่เราโพสต์เลยได้ไหม ครับคือใน
ในเรื่องทุก ๆ เรื่องนะไม่ใช่ไม่ต้องดูเรื่องนี้ดูเรื่องอื่นเนี่ยครับ
เรามีปัญหาการอุบัติเหตุบนพื้นผิวจราจรคุณอยากบันทึกภาพคุณถ่าย
คุณแชร์คุณอะไรได้แต่ว่าคุณจะมาโพสต์ลงโซเชียลไม่ได้
เพราะหลักฐานที่คุณถ่ายมาต้องเอาเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
คือเอาไปให้ตำรวจไม่ใช่เอามาประจานไอ้คนจะบอกว่าผิดหรือถูกคือศาล
แต่ถ้าคุณจะมาเอาลงโซเชียลแล้วตัดสินด้วยตัวคุณเองหรือความสิ่งที่คุณเชื่อในสิ่งที่เห็น
อย่างอันนี้ถ้ารู้ตั้งแต่ต้นว่าเขาป่วยจิตเวทเนี่ยเราจะด่าเขาอย่างขนาดนี้ไหม

แต่รายละเอียดเรื่องคดีความก็ต้องให้ตำรวจเขาว่าไป
ว่าจะผิดมากผิดน้อยหนักเบาอะไรยังไงสำหรับกรณีของหนุ่มแว่นคนนี้นะ

คุณหมอครับมีอะไรอยากฝากบอกกันบ้าง
จากการติดตามข่าวสารของคนไทยในยุคปัจจุบันแล้วกัน
นะ เราดูคลิปกันบ่อยเหลือเกินมันมีคลิปเยอะมากปัจจุบัน
หมอหมอคิดว่ามันมันคือการตาบอดคลำช้างค่ะ

มันคือการที่เราเห็นภาพหรือเหตุการณ์หนึ่งในมุมเดียว
เท่าที่เจ้าของคลิปหรือคนที่โพสต์เขาอยากให้เราเห็น เราคำเจอแท่งยาวๆเราก็บอกช้างตัวนี้มันเป็นแท่งจำเจอคำเจอใบหู เราก็บอกว่าช้างตัวนี้มันแบนๆ ทีนี้จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เห็น ครับ อ่า
ช้างทั้งตัว งั้นเวลารับสื่อหมอก็จะชวนว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสิน
ว่าช้างมันจะมีแต่เป็นลักษณะเหมือนงา

เพียงแต่ว่าเราอยากอยากให้ชะลอนิดนึง

รับสื่อแล้วอยากให้ฟังอีกหน่อย
ทุกเรื่องทุกราวที่มันมีที่มามีเหตุผลของมัน
ถ้าเรารู้และเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมด
เห็นช้างทั้งตัวเราจะไม่คิดแบบเดิมที่เราทำตอนแรก อืม
แล้วก็ หมอเข้าใจว่า
ก็จริงในเรื่องนี้มีคนน่าเห็นใจหลายคน

ทั้งตัวคู่กรณีเองทั้งสองฝ่าย

และในขณะเดียวกันก็คงไม่มีใครอยากถูกตีตราว่า
ป่วยเป็นโรคจิตเวชแล้วก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรง

แล้วทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากขึ้น
ในบางครั้งในขณะที่ป่วยจริงๆแล้วเราต้องการความเข้าใจว่า

แต่ไม่ได้แปลว่าคนไข้จิตเวชทุกคนจะก่อความรุนแรงหมด
จริงๆไม่ได้เจอมากกว่าคนทั่วไปค่ะ

เวลามันมีเหตุการณ์หรือมีคดีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่

จะเป็นจริงหรือว่าจะเป็นโดยบอกว่าเราเป็น

มันสามารถเอามาอ้างว่าเราเป็นแบบนี้แล้วก็ เราไม่ได้ตั้งใจได้ไหม
จริงๆประเด็นนี้พี่ทนายรณรงค์จะตอบได้ชัดกว่านะคะ ว่าจริงๆเราจะ ได้ไหมก็

แต่กฎหมายดูแค่ว่าตอนที่คุณกระทำความผิดกฎหมาย
คุณมีสติสัมปชัญญะอยู่ไหม เท่านั้นเอง

ก็ถ้าคนบ้าเนี่ยถ้าคนบ้าเนี่ยจะเอารถไปเข้าศูนย์ได้ไหม
ผมก็ดูในทางข้อกฎหมายเลยคนบ้าขับรถ ไม่น่าได้แล้ว อืม
เพราะงั้นการที่คุณจะอ้างว่าบ้าคุณต้องบ้าทุกขณะที่คุณกำลังกระทำความผิด อืม

ศาลไม่ค่อยไม่ค่อยให้รอดถ้าเป็นในกรณีแบบนี้

ถ้ายังมีสติแบบนี้อยู่เนี่ยผมว่ายากที่จะอ้างว่าบ้า
แล้วโดยทั่วไปศาลไม่ได้ตัดสินว่าไม่ผิดด้วยนะคะ
สารท่านก็จะตัดสินว่าถูกหรือผิดตามตามพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา
เพียงแต่การรับโทษต่างหากที่ที่อาจจะมีการลดส่วนลงในกรณี
โทษจะลดส่วนลงมา ตามหากว่าถ้าหากว่ามีภาวะวิกลจริตอยู่
ต่อให้แบบไปฆ่าเขาตายฆ่าแบบตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลย

ผมดูแล้วผมคิดว่าไม่ได้วิกลจริตเลยแม้แต่น้อย

คือเรากำลังต่อจิ๊กซอว่าหนุ่มคนนี้ จะเป็นยังไงต่อ
ยังรอการว่าจะสรุปคดีส่งฟ้องศาลอยู่เลย
ทั้งที่เราจากมูลเหตุแล้วมันแค่รถเฉียวชนแค่ตรงนั้นเอง
แต่ก็อย่างที่เห็นว่าโอ้โหปลีกย่อยจากคลิปที่เขาพูดเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน

อย่างอย่างเมื่อครู่ที่พูดกันกรณีที่บอกว่าถูกหรือผิดท่านตัดสินถูกผิดอยู่แล้วนะคะ
ประเด็นอยู่ที่การลดหย่อนโทษเท่านั้นเอง
ว่าจะใช้เหตุเหตุนี้เหตุของการวิกลจริตเนี่ยในการลดหย่อนโทษได้หรือเปล่า
ส่วนจะบอกว่าวิกลจริตหรือไม่เนี่ยต้องต้องให้เป็นทางการแพทย์นะคะ
เป็นระบบงานทางนิติจิตเวชในการพิจารณา

ส่วนหนุ่มที่ขับกระบะเนี่ยนะครับวันนี้ความจริงเราก็พยายามติดต่อที่จะพูดคุยด้วยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่ถูกไปขุดคุยเพิ่มเติมอีกอะ
ว่าไปโพสต์ภาพกับเบียร์กับน้ำกระท่อมตอนขับรถเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของอดีต เขาก็เคยโพสต์แบบนั้นจริง อืม
เคยทำแบบนั้นจริงแต่ว่าวันเกิดเหตุเมื่อวาน เขาไม่ได้ดื่ม
แอลกอฮอล์ไม่ได้เสพยาเสพติดอะไรเลยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีอะไรตรงนั้นนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เขาได้บอกเอาไว้นะครับในการชี้แจงเอาไว้นะฮะ
มีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะทนายครับแล้วก็คุณหมอครับที่ผมเองผมก็ ยัง
ยังกำลังดูอยู่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยการที่
หนุ่มขับรถกระบะไปโพสต์ ที่ทนายบอกว่าอย่างนี้ถือว่าผิดนะ ครับครับ
แล้วคนที่ไปตามคลิปเก่าเอามาโพสต์อีก
หรือว่าไปตามเรื่องราวต่างแล้วก็โพสต์ต่อต่อกันไป
ถ้าจะเอาจริงเนี่ยถ้าเราจะฟ้องฟ้องฟ้องนี่คือมันผิดกันได้แบบหลากหลายรูปแบบ
ก็อย่างที่บอกครับยิ่งถ้าฟังว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชพรบสุขภาพจิตคุ้มครองสิทธิ์เขาอยู่แล้ว
เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวเขาเพราะงั้นไม่ต้องถามเลยว่าทำไมถึงผิด
ถ้าเขาป่วยเขาเผยแพร่ไม่ได้อยู่แล้ว หรือต่อให้เขาไม่ป่วย
เอาไปโพสต์ลงแบบนั้นแล้วเขาเสียหายเขาก็มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นได้
ต่อให้เขากระทำผิดจริงก็ตาม
ประจานกับการตัดสินว่าเขาผิดถูกมันคนละส่วนกัน
การตัดสินว่าเขาผิดถูกกฎหมายจะเป็นคนตัดสิน
แต่การประจานเนี่ยคือสังคมประจานเขาเอง

เขาจึงมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะดำเนินการได้ ครับ

คิดว่าเรื่องนี้ให้อะไรกับสังคมไทยบ้าง

ว่าอย่ารีบด่วนตัดสินจากสื่อที่เราเห็นเพียงแวบแรกแวบเดียว
ข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยบางทีมันเป็นแค่ยอดพีระมิด

นะคะ แล้วก็หมออยากขอคือ
อยากขอให้แยกแยะระหว่าง ลักษณะที่เป็นความเจ็บป่วยทางโรคจิตเวช

กับจริงแล้วตัวลักษณะนิสัยส่วนบุคคลที่แต่ละคนก็มี
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรจะเหมาว่าทุกอย่างทุกการกระทำที่มันเป็นความผิดเนี่ย
มาจากการเจ็บป่วยด้วยโรคจิตเวชเสียทั้งหมดนะคะ ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณหมอดุษฎีท่านผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นรัชนครินทร์กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมทั้งทนายรณรงค์แก้วเพชรด้วยนะครับ

สวัสดีครับ